จำนวนของผู้ที่ลงทะเบียน
ในการที่จะรับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าในสองกลุ่ม
ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
กับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้มีเจ็ดโรคเรื้อรัง
นะครับตัวเลขมันออกมาเมื่อวาน
ว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย
มีจังหวัดไหนบ้างที่มีการลงทะเบียน
เพื่อที่จะรอคิวการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
ตัวเลขข้างล่างสุดนะมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะ
เพราะรวมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดให้คุณผู้ชมดูคร่าวไปก่อน
กรุงเทพมหานครมีผู้ลงทะเบียน
ที่จะขอรับการฉีดวัคซีนถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสอง คน
แต่มันมีตัวเลขของจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมาก
และเป็นตัวเลขที่มีความหมายที่เราต้องหยิบยกมาพูดคุยกันวันนี้
ก็คือตัวเลขของจังหวัดเล็กอย่างลำปาง
คุณดูอะงั้นผมให้ดูข้อมูลของลำปาง
แล้วก็ห้าพื้นที่ของจังหวัดที่เขาจองคิวการฉีดวัคซีน
นี่ครับ เราตัดกรุงเทพออกไปนะ
กรุงเทพมีผู้จองคิวการฉีดวัคซีน ห้าแสนกว่าคนเราตัดออกไปก่อน
แต่รองจากกรุงเทพคือลำปางคุณ

ลำปางมีจำนวนผู้จองคิวรับการฉีดวัคซีน
ในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังถึง สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน

ถ้าไปเปรียบเทียบกับประชากรผู้สูงอายุของจังหวัดลำปาง
ผู้สูงอายุในจังหวัดลำปางมี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก คน
แล้วคุณคิดดูสิเท่ากับว่าลำปางเนี่ย
คนสูงอายุจองคิวฉีดวัคซีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าที่เหลือที่มันเพิ่มเติมมาจนมาเป็นสองแสนสองอะเนี่ย
เพราะว่ามันมีกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังด้วย
ใช่ค่ะคือแยกมาแบบนี้ว่าลำปางมีกลุ่มผู้สูงอายุสักแสน
มีกลุ่มที่เป็นเจ็ดโรคเรื้อรังอีกสักประมาณ สามสี่ หมื่น
ดังนั้นกลุ่มผู้สูงอายุลงทะเบียนจองคิวเกือบจะ๑๐๐
นี่มันมีความหมายนะนะครับส่วนนนทบุรีเนี่ยรองลงมานะครับ
มีผู้ที่ลงทะเบียนจองคิว ห้าหมื่น กว่าคน
สมุทรปราการ สี่หมื่น กว่าคนเชียงใหม่ สี่หมื่นสามพัน คน
แล้วก็ชนบุรีสามหมื่นหกพันคนนะครับ
ในสี่จังหวัดนี้ข้อสังเกตอะไรรู้ไหมคุณ
แยกออกมาวิเคราะห์ได้เลยเพราะสี่จังหวัด

เป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม
ดังนั้นคนก็จะสนใจในการที่จะต้องรีบรับวัคซีน
แต่ลำปางมาเป็นอันดับหนึ่ง
ทีนี้ครับจากที่บอกไป
ลำปางมีความหมายว่าทำไมนะฮะ
ถึงมีการบรณรงค์ให้ผู้สูงอายุ

เข้ามาลงทะเบียนในการรับวัคซีนได้เยอะขนาดนี้
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มของผู้สูงอายุ
กระบวนการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจ
ให้กับพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยเป็นยังไง
รวมถึงระบบหลังบ้านว่าเขามีวิธีการยังไง

คงไม่ได้ลงในไลน์เองทั้งหมดหรอก
และก็ที่สำคัญ ผู้นำทัพ ค่ะ
คุณผู้ชมผู้ว่าลำปางคือใคร

ก็คือผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนั่นเองนะคะ
นี่แหละฮะผมได้มีโอกาสคุยกับผู้ว่า

แล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับฟังเสียงผู้ว่า

คือผู้ว่านรงศักดิ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อ

คือเมื่อวานคนโทรมาถามเยอะมาก

พอตัวเลขออกไปว่าลำปางรองจากกรุงเทพมหานคร
ผู้ว่าทำยังไงมีวิธีการยังไง
ผู้ว่าบอกเมื่อวานไม่ให้ข่าวกับสื่อเลยนะ

เห็นตัวเลขออกมาก็ตกใจเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันว่าตัวเลขมันออกมาเยอะขนาดนี้

หรือสองหิวแสงหรือเปล่า

แต่ผู้ว่าบอกว่าหลังจากเมื่อวานเป็นข่าวออกมา
คนทำงานทั้งหมดของลำปางทบทวนกระบวนการทั้งหมดทั้งสิ้น
พบว่าข้อมูลที่มันออกมาเป็นข้อมูลจริงทั้งสิ้น ค่ะ
การทำงานหลังบ้านของผู้ว่าสำคัญมาก
และของคนในพื้นที่อาสาสมัครอสมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หน่วยงานสาธารณสุขสสจจังหวัดสำคัญทั้งหมด
คุณผู้ชมฮะเราไปฟังเสียงทางผู้ว่านรงศักดิ์
ที่เปิดเผยกับผมว่ากระบวนการทำงานของลำปางเป็นอย่างไร
ถึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุได้ขนาดนั้น
ฟังเสียงกันเลยนะฮะ
ท่านผู้ว่าสอบถามนะครับปรากฏการณ์ที่ลำปาง
ที่สามารถมีคนลงทะเบียนฉีดวัคซีนคนกลุ่มผู้สูงอายุ
กับโรคเรื้อรังเนี่ยได้อันดับสองรองจากกรุงเทพมหานคร
ท่านผู้ว่าทำยังไงบ้างฮะถึงเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ครับ
เราได้รับมอบหมายนะครับให้ดูแลประสาน
ทำอย่างไรให้คนในจังหวัดได้รับฉีดวัคซีน
ในการจัดสรรจากส่วนกลางนะครับนี่นี่คือหน้าที่โจทย์ของเรา
การฉีดวัคซีนกับการลงทะเบียนนะครับ
เป็นคนละขั้นตอนกัน อืมยังไงฮะ อะคนละขั้นตอนกัน
สมมุติว่าวันนี้เราไม่รู้หรอกว่า อีกสองเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง
ครับ สองเดือนข้างหน้าอาจจะ คลี่คลายสถานการณ์ทั้งโลกนี้ก็ได้
หรือสองเดือนข้างหน้า อาจจะเลวร้ายกว่านี้ก็ได้ ครับ
ตัวเลขติดอาจจะเยอะกว่านี้แล้วถ้าตัวเลขติดเยอะกว่านี้
และถึงวันนั้นเราไม่มีวัคซีนอยู่ในมือ
อยากจะฉีดก็ไม่ได้ฉีด เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า อืมครับ
การลงทะเบียนวัคซีนกับการฉีดเป็นคนละเรื่องกัน
เพราะฉะนั้นเราจะรณรงค์ทีนี้การรณรงค์ให้ฉีดวัคซีน
เราต้องทำการบ้านก่อนว่าจังหวัด ลำปางเรามีโจทย์แค่ไหน ครับ อืมครับ
ครับ โจทย์อันที่หนึ่งประชากรเราเจ็ดแสนสี่หมื่นคน
ขอตัวเลขกลมๆนะฮะ เอ่อ เจ็ดแสนสี่หมื่นคน เอ่อ ครับ
ที่เราดูแลประชาชน ถามว่าถ้าเราจะบอกว่า ครับ
ลำปางอิสระจากโควิดแล้วพอเดินไปไหนมาไหนได้สบาย
ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วเนี่ย มีทั้งภูมิคุ้มกันที่ฉีดจริง
และมีภูมิคุ้มกันเสมือนเนี่ย ถ้าเราอ่านในทฤษฎีเราจะบอกว่า ครับ
ต้องฉีดอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนลำปางฉีด ห้าแสนคน ครับ อืม
เราเชื่อว่าตามทฤษฎีที่ คิดกันมาแล้วเนี่ยครับ
ลำปางเราน่าจะมีภูมิคุ้มกันสำหรับคนที่ฉีดและมีภูมิคุ้มกันเสมือน
ครับ ในจังหวัดลำปางทำให้พี่น้องประชาชนของจังหวัดลำปาง
เรา ปลอด จากโควิดการติดต่อไปได้ตัวเลขตัวที่สองครับ
ถึงแม้เราอยากจะได้วัคซีนเยอะเราอยากจะฉีดพี่น้องประชาชนเยอะ
ครับ แต่ต้องดูศักยภาพตัวเราด้วยว่าตัวเราเองเนี่ย
เรามีศักยภาพเท่าไหร่ ครับ จังหวัดลำปางเองมีโรงพยาบาลทุกอำเภอ
มีโรงพยาบาลศูนย์ของลำปาง มีโรงพยาบาลมะเร็ง มีโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมะเร็งคือเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางนะฮะโรงพยาบาลกระดูก ครับ
เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง มีโรงพยาบาลค่าย นะครับ
ของกระทรวงกลาโหมมีโรงพยาบาลเอกชน นะครับ
เอาทุกโรงพยาบาลมารวมกัน นะครับ แล้วก็ฉีดในลักษณะที่ ครับ
เรายังดูแลพี่น้องประชาชนนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉีดแล้ว
เกิดมีแพ้นิดหรือเป็นยังไงเราจะดูแลยังไง
เพราะฉะนั้นต้องยังไงก็ต้องอยู่ใกล้หมอไว้ก่อนนะฮะ ครับ

วันละกี่ คนนะครับ อ๋อโอเคครับ วันละห้าพัน

เอาตัวเลขมาคูณ เอาเอาห้าพันคนคูณกับเอ่อ ยี่สิบกว่าวันของวันทำการของเรา การก่อนครับ ครับ
เท่ากับว่าเดือนนึงเนี่ยเดือนนึงจะฉีดได้ประมาณแสนสอง
แต่ถ้าเราเอาวันเสาร์อาทิตย์เข้าไปด้วย
เราทำงานเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นเราต้องคิดเข้าไปด้วย สามสิบ
วันทำการ เราจะฉีดได้ประมาณแสนห้า นะครับ
นะครับ นั่น นั่นคือนี่คือข้อมูล บางส่วน นะจากทางผู้ว่านรงศักดิ์นะครับ
ถึงกระบวนการในการทำงานหลังบ้านของเขาคุณ
คือหนึ่งมีโจทย์มาจากรัฐ
ให้โจทย์มาบอกว่าอยากให้ประชาชนลงทะเบียน
ทางผู้ว่าเองทางจังหวัดเองก็รับโจทย์
การบ้านคิดต่อก็คือศักยภาพในการที่โรงพยาบาลของลำปางเนี่ย
ฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุกับกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรัง
ศักยภาพแค่ไหนก็คำนวณออกมาเป็นเมื่อกี้

หลังจากนั้นคำถามที่สำคัญอีกอย่างก็คือการทำการบ้าน
ว่าผู้ว่าผู้ว่ามีการสร้างความมั่นใจอย่างไร
เพราะว่าในบางพื้นที่นะคุณในบางจังหวัดเนี่ย
สมไปเคาะประตูบ้านเคาะสิบหลัง
มีคนตอบรับจะฉีดหลังเดียว เพราะร้อยหลังมีคนตอบรับจะฉีดสิบหลัง ใช่
เพราะฉะนั้นที่ลำปางอยากรู้ว่าวิธีการของเขาเนี่ยคือ

เคาะเนี่ยสำคัญสุดฮะเพราะว่าผู้ว่าบอกว่าอสมของเราทำงานเต็มที่นะคุณนะ
คนของอสมดูแลประชาชน หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน
เดินไปเคาะป๊อกตามบ้านเลยเอาคลิปวีดีโอไปให้ดูเลยว่าเนี่ย
ถ้าฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
อุ๊ยแม่อุ๊ยนะจะได้รับการป้องกันตัวอย่างไรบ้าง
ถามว่าพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยบางท่านเข้าใจบางท่านไม่เข้าใจ
ท่านก็ยังไม่กล้าฉีดแต่ทางผู้ว่าทางลำปางเขาบอกว่า
เขาไม่รีบร้อนการสร้างความเข้าใจจนกระทั่งเกิดความมั่นใจเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่สำคัญปล่อยเวลาให้ชาวบ้านไปนอนคิดสักคืนสองคืน
แล้วก็จะมาคิดตกผลึกได้ว่าฉันจะฉีดหรือฉันไม่ฉีด
ชอบการสื่อสารที่ตัวแทนไปพยายามสื่อสารกับพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ย

เปรียบเทียบแบบนี้ครับผู้ว่าบอกว่าไปบอกชาวบ้านว่า
ถ้าเกิดอาการแพ้มากเนี่ยเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่งมันไม่ค่อยมีโอกาสในการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
แต่ถ้าท่านไม่ฉีดท่านติดโควิด
การติดโควิดของท่านเหมือนท่านถูกหวยกินทุกงวด
สื่อสารไปง่ายผู้ว่าบอกขอสื่อสารง่าย
แล้วอีกอย่างนะฮะในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ
เรื่องของไลน์หมอพร้อมหรือแอปหมอพร้อมเนี่ย
อุ๊ยแม่อุ๊ยคนเท่าคนแก่เขาทำไม่ได้
ดังนั้นอสมสำคัญถ้าพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ย
มีจุดประสงค์ว่าจะฉีดอสมจะลงทะเบียนให้
แล้วก็ที่จังหวัดมีลำปางพร้อมก็คือมีคอร์เซ็นเตอร์ลำปางพร้อม
ถ้าพ่ออุ๊ยแม่คุ้ยไปนอนคิดสักคืนสองคืน
แล้วอยู่โทรมาคอร์เซ็นเตอร์บอกเออโอเคตัดสินใจจะฉีด
ลงทะเบียนให้ อุ๊ยงั้นแปลว่าระบบหลังบ้านนี่เขาดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม
ดีมากผมฟังยังทึ่งเลยนะแต่ว่าทางผู้ว่าเองก็บอกว่าเนี่ยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีเรื่องที่ต้องอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจ
มันก็มีผลอันไม่พึงประสงค์เหมือนกันมีผลบวกผลลบเหมือนกัน
แต่ในสถานการณ์ที่เราไว้วางใจไม่ได้เนี่ย
การมีวัคซีนจะให้ฉีดอยู่ในมือมันสำคัญกว่า
คุณลงทะเบียนไว้เถอะคุณจองไว้ก่อนมีวัคซีนไว้แล้ว
เขาพร้อมจะฉีดให้เราแต่ถ้าเราเกิดความไม่มั่นใจ
แล้วก็เราแบบว่าเปลี่ยนใจแล้วอันนี้เดี๋ยวไปทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ
นี่คือทางผู้ว่านะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับผมนะครับ
คือสรุปคือตีโจทย์ทำการบ้านกระบวนการหลังบ้านที่ชัดเจน
เทคโนโลยีก็มีคนเข้าไปช่วย
ถามผู้ว่าว่าผู้ว่ารู้สึกไงที่สร้างปรากฏการณ์แบบนี้อีกแล้ว

ผู้ว่าบอกผมก็ทำงานเต็มที่แล้วครับ
แล้วก็ขอบคุณไปถึงหน่วยงานในจังหวัดทุกคน

ใช่สองส่วนหลักเลยนะสื่อสารให้เข้าใจง่าย
พอคนเข้าใจแล้วระบบหลังบ้านต้องพร้อม
เพราะว่ามีผู้นำที่เข้มแข็งที่แข็งแกร่ง

เห็นคนที่ไปคอมเมนต์ในโซเชียลไหม
บอกว่าแหมผู้ว่าคนนี้ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับว่า

เต็มที่ใช้ได้เลยทีเดียวอยากให้เป็นนู่นเลย พูดไม่ได้นะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะนิดนึงของเรื่องที่ลำปางแล้วกันค่ะ
จริงมีผู้เสียชีวิตเป็นรายแรกของจังหวัด
ก็มีการรายงานออกมาเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายไทยอายุสามสิบสี่ปี

แล้วก็ผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นโรคอ้วน
น้ำหนักเยอะมาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม
ก็ไปตรวจหาเชื้อในยี่สิบห้าเมษา
พอผลออกมาหลังจากนั้นอาการแย่ลง

ปอดอักเสบอย่างรุนแรงนะคะ